Fighter Welcome back to ไทยรัฐมวยไทย Fighter. ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่ม
จากนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากอำเภอสุวรรณ
ภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชกมาแล้ว สี่สิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบเอ็ด ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ แปด ไฟต์ครับ Fighting out.

ปานเงินออปิ๊บตี้สัก

ไฟล์และแพ้ สิบสอง ไฟล์ครับ
ประเสริฐ เราเดินทางมาถึงคู่ที่หกของรายการ

เสิร์ชกับปานเงินอปิติศักดิ์ครับพิกัด สี่สิบเก้า ต่อ ห้าสิบ กิโลกรัมครับ
ทางฝั่งของฟ้าลิขิตต่อให้หนึ่งกิโลกรัม
เนื่องจากคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับที่นี่แหละครับ
เมื่อวันที่สามครับมิถุนา ที่ผ่านมาครับเป็นทางด้าน
ฟ้าลิขิตครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อก
ทางด้านปานเงินอภิติศักดิ์มาได้ครับ
ไฟล์นี้ได้รับโอกาสกลับมาแก้มือใหม่ครับ
ธนปานเงินอปิติศักดิ์ครับนายธนาวัฒน์รัตนสังครับ
จากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวัยเพียงแค่สิบห้าปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรครับ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ

นายยุทธชัยเขียนข้างเขียนค้างพลูครับจากนวลไทย
นครราชสีมาครับ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังครับชนะรวดทั้งสองไฟล์ครับ
จากค่ายมวยศิษย์กำนันประเสริฐโดยกำนันประเสริฐเชยพุทธา
ต้องบอกว่านี่คือรุ่นน้องร่วมค่ายของทางด้านชายเล็กครับ
คู่นี้นั้นทางฝั่งของฟ้าลิขิตนั้นเคยชนะมานะครับ
กำนันประเสริฐเชยพุทธาครับขึ้นไปถอดมงคลให้ครับ
ทางฝั่งของฟ้าลิขิตศิษย์ลักษณ์นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่าเสาร์หน้านั้นท่านจะได้เห็นมวย ห้า ยกนะครับ ชก สอง พัก สอง
แต่การันตีความมันโดยบริษัทเอเชียไฟติ้งจำกัดนะครับ
ว่าต้องสนุกแล้วก็ดูเดือดสไตล์ของมวยไทยไฟเตอร์แหละครับ
ต้องบอกว่าต้องดีจริงมันจริงครับ
ไม่อย่างนั้นเราไม่ถ่ายทอดไปต่างประเทศแน่นอนครับ
ซึ่งความมันแบบนี้ไม่อิงการพนันแบบนี้ครับ
ชาวต่างชาติต้องบอกว่าดูเกมการชกและเข้าใจครับ
เราพยายามที่จะทำมวยให้เป็นกีฬานะครับมวยไทยให้เป็นกีฬา
ทุกคนทั่วโลกนี้ดูได้แล้วก็เข้าใจกฎกติกา
แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะตาม ตามแบบตามสายตานะครับ
ต้องบอกว่าต้องเชื่อมั่นการตัดสินของคณะกรรมการ
ผู้ตัดสินครับ ให้คะแนนอย่างเที่ยงธรรมครับ
ให้คะแนนทุกยกและที่สำคัญให้เครดิตมวยเดินครับ
ครับเคยแพ้มาครับเหมือนคู่ที่ผ่านมาครับ
ทางด้านเพชรยโสก็เคยแพ้แต่วันนี้เขามาชนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ออกไปข้างล่างเวทีครับอ้วกแตกเลยครับ
ต้องเตือนนักมวยด้วยนะครับว่าเรื่องรับประทานอาหาร
หลายคนนั้นเจอสภาพร่างกายอย่างนี้ครับ
ออกอาวุธเสร็จนี่ลงจากเวทีนี้อ้วกเลยครับ
แล้วก็ทางด้านซุปเปอร์เบียร์สวัชระยิมครับที่พลาดท่าแพ้น็อกไป
หมอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแตกเย็บไปสิบสองเข็มครับ

ทางด้านปานเงินต่อยหมัดและเสียบเข่าครับกระทุ้ง
เมื่อสักครู่นี้ครับได้เสียวเลยครับ
พยายามจะยัดด้วยเข่าซ้ายครับปานเงินและเขี่ยล่าง

พยายามจะขยับเข้าหาแล้วครับฟ้าลิขิตทิ้งด้วยหมัดขวา
โอ้ยปานเงินสวนด้วยศอกศอกขวา
ตีด้วยเข่าเอาเจอเหลี่ยมของธนาปานเงินครับ ล็อกตี ปานเงินนี่เป็นคู่แฝดของ
ปานเงินปานทองโอ้นี่ครับจังหวะกดคอแล้วเด้งเข่า
จังหวะนี้ครับห่มตีของปานเงินครับ
ต้องบอกว่าเจอกันมาหนึ่งครั้งครับต้องรู้จักการแก้เกมครับ
ฟันด้วยศอกซ้ายขวางหน้าปานเงิน
ขวางเอาไว้ครับ โอ้ยเด้งตีเอาคืนครับฟ้าลิขิต
ขยับลุยต่อครับฟ้าลิขิตกระแทก
หมัดหนึ่งสองเขี่ยล่าง เด้งตีอีกทีครับฟ้าลิขิตเจอยัด
ด้วยเข่าขวา โอ้ดูครับจังหวะกันแขน
ของปานเงินแกทำได้ดีครับและเสียบด้วยเขา
ขวาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ กลับมาตั้งต้นใหม่
กลางเวทีครับ พยายามจะถีบแล้วปักด้วยศอกซ้าย

ครับโอ้เนื้อเนื้อเน้นๆเลย แล้วตั้งกำ
งคาแม่ฟ้าลิขิตเบียดเข้ามาเจอศอก โอ้
มาเป็นชุดเลยครับปานเงินอ้าวแตกหรือเปล่าครับ โอ้ยเจอหมัด

มาเป็นชุดโอ้ยแล้วดึงแล้วคืนเหมือนกันครับ
มีพิษสงครับ โอ้ยบริเวณหัวคิ้วแตก
หรือเปล่าครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ไทยรัฐ

ล้างตานะครับที่ต้องบอกว่าแตกแล้วครับ ครั้ง ก่อนเจอ โอ้โห อ่า
กันมาเป็นฟ้าลิขิตครับเป็นฝ่ายเอาชนะ
ปานเงินไปแล้ววันนี้ครับดูการแก้เกมครับเสียบ
ขวาฟันศอกต่อยหมัดครับดูจัง
แม่เมื่อสักครู่นี้ห่มตีครับ มีหมัดมาเสริมกับศ
อกครับวันนี้ปานเงิน ครั้งก่อนนี่โดนตุยท้องแล้ว
ก็อ้วกแตกนะครับปานเงิน แม่แต่ครั้ง

ต้องบอกต้องยอมรับเลยครับว่าแก้เกมมาดีครับ
ดูครับนี่ครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสอง
เล่นงานแล้วก็เปิดแผลแตกบริเวณหัวคิ้วทางด้านขวานะครับ
ของ ทางฝั่งฟ้าลิขิตครับ
โอ้โหวันนี้ดูแล้วยกแรกนี่
สร้างผลงานได้ดีครับปานเงิน

มวยครับไม่ได้ดูกันแค่ยกเดียวครับ
ยังเหลืออีกสองยกครับ

จังหวะหลักเหลี่ยมกันดีครับปานเงิน

โอ้โหศอกนี่ฉวัดเฉวียนแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ
ว่าวันนี้จะเป็นวันที่เอาคืนของแกหรือเปล่าครับ

คิ้วทางด้านขวาของฟ้าลิขิตนั้นแม้ว่าเลือดจะออกไม่เยอะครับ
แต่แผลนั้นดูกว้างดูยาวครับ
โอ้ยวันนี้มีหมัดครับดูครับ

กระแทกซ้ายทิ้งด้วยซ้ายตัดลำตัว
เกาะใน เสียบซ้าย
โอ้โห นักชกรุ่นน้องไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยครับ
ดักเสียบซ้ายครับปานเงินเสียบซ้ายอีกที

โดน มาเป็นชุดเลยครับปานเงินแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้ยจังหวะนี้ของแกครับต่อยขวาต่อยขวาแล้วก็เสียบด้วยซ้ายฟ้าลิขิตไม่สนแล้วก็พยายามจะเบียดเข้ามาปานเงินเสียบด้วยซ้ายอีกแล้วเสียบด้วยซ้ายอีกแล้วอาศัยความฉลาดครับ โอ้ยพอโดน
เข้ามาพยายามจะเสียบขวาแล้วล็อกใน
ลากมาพยายามจะตีเอาคืนครับ มาครับ

เอาละครับอย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับ

ขยับเข้ามาปานเงินพยายามต่อยหมัดหนึ่งสอง

ฟ้าลิขิต โอ้ยดูครับแม่พอเวลาแกเดินครับหลังจากโดนเตือนครับน่ากลัวครับ

โอ้มีฮึดตลอดเลยครับเด็กสมัยนี้ดูครับ มาครับล็อก
ตั้งกำแพงเข่าเขี่ยล่างเหมือนกันครับ

โอ้โหก้นหนักหรือเปล่า
ฟ้าลิขิตเบียดเข้ามาปานเงินพยายามจะตั้งกำแพง

พยายามจะตัดลำตัวสลับใบหน้าครับ

ปานเงินทิ้งด้วยหมัดและเสียบซ้าย

โอ้โหทีมงานของทางด้านสิทธิ์ กำนันประเสริฐครับโอ้ โห
มีชายเล็กมาติวรุ่นน้องครับ

ต้นยกนี่แรงจริงครับปานเงิน
แกทิ้งหมัดขวาแต่ละทีครับ
ดูครับทิ้งหมัดขวาเติมเข้าไป

พยายามจะฮุกซ้ายและเติมด้วยหมัดขวาตรง
โอ้โหแต่ต้องบอกว่าเจอเหลี่ยมของทางด้าน
ฟ้าลิขิตหักล้มลงไปสองทีครับ

แต่หลังจากนั้นนี่ขึ้นมาพอแกมีฮึดนะครับ
ต่อยหมัดหนึ่งสองนี่ต้องบอกว่าอันตรายทีเดียวครับ
ปานเงินเอาละครับสามนาทีที่เหลือครับ

ฟ้าลิขิตพยายามจะเบียดพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเลยครับ
เหมือนกับรู้นะครับว่าปานเงินแกช็อตแกหมด
โอ้ยแม่ ขาอ่อนครับ

โอ้ยอยู่ๆเกิดอาการช็อตดื้อๆเลยครับ
ขาแกแพลงหรือเปล่าครับ
มีปัญหาครับที่ต้นขา
โอ้ย โอ้ย แม่จังหวะตามน้ำครับ
โอ้กรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ
โอ้โห อุ้ย

อยู่ที่การวิเคราะห์ครับ

กรรมการให้ปานเงินชนะครับเป็นการซ้ำครับ

เป็นลูกซ้ำครับลูกตามน้ำมาดูภาพช้าๆนะครับ

โอ้โหนี่ครับ

นี่ครับลมหล่นลงไปครับเตะเสยเข้ามา อีกทีนี่ครับ

โอ้โหเตะช้อนไปแบบนี้ครับ

เดี๋ยวส่งขึ้นไปบนเวทีครับ

เป็นการชนะเป็นการแพ้ฟาวครับ

ฟ้าลิขิตแกเตะช้อนขึ้นมาครับ

ปานเงินแกล้มลงไปก้นถึงพื้นครับ
ทางด้านฟ้าลิขิตเตะขวาเสยขึ้นมาครับ
เดี๋ยวดูครับประกาศผลอีกครั้งครับ

เอาละครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล

ได้แก่มุมน้ำเงินชนะฟาว
ได้แก่ปานเงินโอปิติศักดิ์

เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการไทยรัฐ